โจรมันมีหลายประเภทแต่ที่น่ากลัวจริงผมว่าแล้วน่ากลัวกับผู้หญิงด้วย

คุณจะพูดถึงโจรที่ขโมยชุดชั้นในใช่ไหมคะ โรคจิตเหรอคะ คงไม่ได้หมายถึงผมอะเนาะ
คุณชนะดีมากที่คุณพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยมีโจรออกอาละวาดขโมยชุดชั้นในกางเกงในแล้วที่สำคัญนะเนี่ยสำเร็จความใคร่ก่อนแล้วทิ้งหลักฐานไว้ด้วยอะ คิดดูคุณผู้ชมโอ้ยน่ากลัวไหมล่ะ
ไปดูภาพจากวงจรปิดดีกว่า
ภาพนี้บันทึกเอาไว้ได้นะคะที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรี
จับภาพโจรโรคจิตเอาไว้ได้นี่แหละนะคะ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าตัวเองอยู่ในบ้าน
แต่ได้ยินเสียงแปลกอยู่ด้านหลังบ้านนะคะ
ภาพมันมืดหน่อยนะคุณผู้ชมค่อยดูไปแล้วกัน

พอเห็นปุ๊บเจ้าของบ้านก็เลย
รีบคว้าเหล็กแป๊บมาถือเอาไว้เหมือนป้องกันตัวเตรียมไว้ก่อน
แล้วก็เอาไฟฉายส่องไปที่หน้าผู้ชายคนนั้น
แล้วก็ถามว่าเขาไปทำอะไรหลังบ้าน

เจ้าของบ้านรู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว
เขาสังเกตเห็นกางเกงในผู้หญิงเนี่ย
ซุกอยู่ตรงขอบกางเกงของผู้ชายคนนี้
เหมือนเอากางเกงในมาซุกมาซ่อนเอาไว้อะค่ะ
พอเห็นแบบนั้นท่าไม่ดีก็เลยไล่ให้ไปออกจากบ้านนะคะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ

ผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในวงแดงเนี่ยหนีไปเลยค่ะ

พอรุ่งเช้านะคะเจ้าของบ้านเขาก็เดินออกมาดู
ในจุดที่พบกับผู้ชายคนนี้ปรากฏว่า
อึ้งสิคะเพราะชุดชั้นในของสาวกว่าร้อยตัวเนี่ยค่ะ

เขาเชื่อว่าน่าจะมาทิ้งเอาไว้หลังจากที่เขาสำเร็จความไคร้แหละ
มาดมมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
แล้วพอสอบถามเนี่ยก็พบว่าชุดชั้นในทั้งหมด
เป็นของผู้หญิงในชุมชนนั่นแหละ
ซึ่งตอนนี้นะคะโจรโรคจิตรายนี้หนีไปแล้ว

ที่แน่คือหวาดกลัวให้กับ

เพราะไม่รู้ว่าหายไปไหน

เนี่ยค่ะมันก็เป็นเรื่องของสังคมนะคุณผู้ชม
เราเห็นหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครปกติดีหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองแล้วกันนะคะ
อย่างเรื่องตากพงตักผ้าแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาถูกเราเมื่อไหร่เนาะ

ไว้ใจได้ผมไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้น